ซึ่งยิ่งใกล้วันประชามติตำรวจก็ยิ่งต้องเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ
โดยล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับตำรวจในพื้นที่
บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ขณะที่ศาลจังหวัดยะลาก็ได้อนุมัติหมายจับแนวร่วมนปชภาคใต้
เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ
ในวันนี้พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพามนกุล

ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย
การออกเสียงประชามติสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เปิดเผยขณะที่ลงพื้นที่ตำรวจภูทรภาค แปด และภาค เก้า
เพื่อมอบนโยบายและกำชับตำรวจในพื้นที่
ให้เฝ้าระวังและปฏิบัติตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพ
โดยเฉพาะระดมกวาดล้างอาชญากรรมอาวุธปืนแล้วก็อาวุธสงคราม
ในห่วงเวลาการออกเสียงประชามติตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบ สิงหาคม
พร้อมยอมรับว่ามีพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ก็คือในพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนใต้
ที่อาจจะมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีออกมาเคลื่อนไหวสร้างสถานการณ์
จึงได้สั่งการให้ตำรวจระดมกำลังเต็มจำนวนในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย
ในทุกพื้นที่จนกว่าจะถึงวันลงประชามติ
ล่าสุดศาลจังหวัดยาลาก็ได้ออกหมายจับนายอุสมาลูกหยี
แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติ
ในความผิดฐานเผยแพร่ข้อความภาพเสียงในสื่ออิเล็กทรอนิกส์
แต่ว่าภาพรวมสถานการณ์ก็ยังคงเป็นปกตินะครับ
ส่วนที่มีการแขวนป้ายพ่นสีกากบาทไม่เอารัฐมนูลกว่า เก้า จุด
เรื่องต้นพบว่าไม่เกี่ยวกับการออกเสียงประชามติ
แต่ว่าเป็นการแสดงสัญลักษณ์เนื่องจากว่าในเดือนสิงหาคม
เป็นเดือนแห่งการสูญหายของฮายีสุหลงโตมีนา
ซึ่งเป็นโต๊ะอิหมามอดีตผู้นำมุสลิมในพื้นที่
เมื่อปีที่ผ่านมามีการกดดันในพื้นที่ สาม จังหวัด สี่ อำเภอของภาคใต้
จึงทำให้เดือนนี้มีการแสดงสัญลักษณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นครับ